เออ ถั่วตั้งแต่เขารู้สึกว่าเขาไม่กินเขาไม่กินหวานเขาไม่กินขนมปังเขาไม่กินนู่นกินนี่
เราไม่ตามใจปากตัวเองเท่าไหร่น้ำหนักเราไม่ขึ้นเออ
เหรอ มันไม่ได้เห็นผล ใช่
เออ ไปแล ไปแล มาจอดทำไมอะ
มันผ่าไฟแดงมาอะที่เธอ ไอ้ผัว
เดี๋ยวก็นั่นหรอก อะไอ้ผัว
ว
เลย ไปเลยไม่ต้อง

ใส่มัน

ให้มันแซงไปเลย
หัวให้มันแซงไปแล้ว

ตก

พวกกันไป

วันนี้ผมไปทำงานแล้วจอดเขาบอกให้จอด

มันจะมกได้ป่ะ
เย็นแล้วหรอคะเย็นแล้วเตือนคำที่หนึ่งแล้วไม่เย็นแล้วเดินเข้ามาคำที่สองยังไม่เย็นคำที่สามเตือนแล้วค่ะตอนเนี้ยผมมาเอาเย็นแล้วเย็นแล้วค่ะเออ

แต่ตามผมเสร็จผมก็พยายามเบรกให้สองรอบเพื่อให้เขาไป
พื่อเขาแซงแต่เขาไม่แซงครับเนี่ยครับคันนี้

มา ไม่แซงแล้วคือยังไงฮะจี้หลังหรือว่ายังไง ไม่ครับจี้หลังเลยจี้หลังจี้มาตลอดทาง ว่าจี้มาตลอดทาง
บีบแตรตลอดทางเลยผมก็เนี่ยผมเบรกให้เข้าไป
เขาก็ไม่ไปเขาก็ไม่ยอมไปก็ยังบีบแตรจี้มาตลอด
พอไปถึงสี่แยกตรงทางจะขึ้นไปทางสะพาน

ก็จะเลี้ยวขวาแล้วเขาก็พุ่งชนเลยเขา
พุ่งชนอันนั้นเป็นจังหวะน่าจะเป็นจังหวะแรกที่พุ่งชนผม
แล้วก็พอขึ้นสะพานเขาก็พุ่งชนอีกพุ่งชนประมาณ สองสองถึงสามรอบอะ
ครับแล้วก็มีพุ่งชนท้ายด้วยพอหลังจากข้ามสะพานเสร็จผมก็เบี่ยง
ซ้ายออกไปตรงหน้าโรงแรมรัตนโกสินทร์
เขามา ปาดหน้าปาดหน้าเข้ามาเลย ทำให้ผมต้องเบี่ยง
ออกมาทำให้ชนกัน แต่แล้วผมก็ไปจอด ไอ้ฝั่ง
ตรงข้ามที่เป็นร้านก๋วยเตี๋ยวโกเด้งก็เปิดอยู่
ขอความช่วยเหลือว่า ภรรยาผมก็อยู่ในรถด้วย ว่า
ลงไปปุ๊บผมก็ขอความช่วยเหลือ คนแถว

ผมกำลังท้อง แล้ว กลุ่มดังกล่าวก็ประมาณ สามสี่ คนครับ
ก็ลงรถแล้วก็ปรีเข้ามาทำร้ายผมเลย ผมไปโรงพักก็ไปรอไปเป่าแอล
ก็เอาไปลงบันทึกไปอะไรแจ้งความอะไรไว้ก่อน แต่ทาง
เขาก็ ไม่ได้มาเลยครับ ก็คือไม่ได้มาไม่ยอม
อมมาเป่าแอลกอฮอล์เลย ตำรวจเขาบอกว่าไงเขาไม่ไปตามคู่กรณีมาหรอครับ เขาบอกเขาบอกว่า
กลับมาที่สุดท้ายและกลับมาที่สุดท้าย
ไม่มีเลย เขามีกันหลายคนอย่างเงี้ยผมก็ไม่เข้าใจเหมือนกัน แต่ผม
ก็โดนเป่าอยู่ฝ่ายเดียวผมก็ผมก็พยายามบอกว่าอ่าพี่ตำรวจ
ไปเป่าถ้าเราไปเป่าเขาถึงที่นู่นได้ไหม

ร้านก๋วยเตี๋ยว แกก็ยังอยู่ที่นั่น แล้วก็มีจังหวะหนึ่งที่ทาง
ร้านก๋วยเตี๋ยวโทรมาหาพี่เจ้าของร้านว่าเออเขา
ยังไม่ไปเลยยังอาละวาดอยู่ที่นี่อยู่เลย
ก็เป็นห่วงแฟนมากกว่าครับเพราะแฟนผมท้องแก่มากแล้วเพราะจัง
ตะลุมบอนกันแฟนผมก็เข้ามาอยู่กลาง
เข้ามาห้ามพยายามห้ามชายกลุ่มนั้นแต่ชาย
ตรงนั้นก็มีการผลักการอะไรแฟนผมก็เกือบล้มเกือบอะไรกันไป